คุณผู้ชมครับเรื่องราวต่อไปนี้ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครมาก
มันอาจจะบอกได้ว่าเป็นละครน้ำเน่าเรื่องหนึ่งก็ว่าได้
เพราะมันแบบไม่รู้จะสงสารยังไงดีนะฮะ
แม่คนหนึ่งอายุสามสิบมีลูกสองคน นะไม่มีงานทำ
แต่ว่าพื้นเพลเป็นคนเชียงบรายพากันไปอยู่พัทยา
อาชีพคือเก็บของเก่าขายมันก็ลำบากพออยู่แล้ว
ก็เลยกลายเป็นคนตกงานทำยังไงดีหนีตายครับด้วยความเป็นแม่

ขี่รถมอเตอร์ไซค์จากชนบุรีจะกลับบ้านที่เชียงราย

เงินก้อนสุดท้ายสองร้อยบาท
ลำพังขับรถยนต์มันไกลมากพอแล้ว

ไปดูชีวิตของสามแม่ลูกคนนี้หน่อยครับ
ตอนนี้ขับรถตามหาพี่กันอยู่

สงสารจับใจ

เขาตามไปเจอคุณจารุวัล

ถึงลำปางแล้วนะฮะขี่รถจักรยายนพ่วงข้าง
เดินทางมาแล้วเจ็ดร้อยสามสิบกิโล
เหลืออีกสองร้อยกิโลจะถึงแม่สายเชียงรายแล้ว
ทั้งสามคนคุณผู้ชมหน้าไหม้เลยนะมันร้อนมันร้อนมากเนี่ยอิดโรยมาก

เรื่องต้นไม่พบว่ามีไข้ก็พาไปทานข้าว
แล้วก็พาสามคนนี้ขึ้นรถตู้แล้วกู้ภัยเนี่ยเอาไปส่งที่เชียงราย
คือเขาตามหากันจนเจออีกสองร้อยกิโลจะถึง
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
สุดทั้งสามคนถึงแม่สายเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมเช้าวันนี้นะทีมข่าวก็เลยเดินทางไปหาเธอครับ
ไปหาคุณจารุวัลที่บ้านเธอก็เล่าให้ฟังชีวิตของเธอเนี่ยนะ
ก็คือมีอาชีพเก็บขยะเก็บของเก่าขายอยู่พัทยาครับ
แล้วช่วงที่ผ่านมามันมีโควิดสิบเก้านะฮะ
ไม่มีนักท่องเที่ยวมาร้านเอ่ยผับเอยก็ไม่เปิด
ขยะมันก็ไม่มีเธอก็เลยไม่มีขยะให้เก็บไม่มีเงิน
ตัดสินใจเอาเงินก้อนสุดท้ายที่มี
พาลูกขี่ซาเล้งนะฮะกลับบ้านเกิดที่เชียงบรายไปตายที่บ้านดีกว่า
ตลอดทางเขาบอกว่าค่ำไหนนอนนั่นข้างทางบ้างสาลาบ้างนอนวัดบ้าง
กินข้าวบ้างไม่ได้กินบ้างเพราะไม่มีเงินติดตัวมากเท่าไหร่
พอไปถึงจังหวัดตากรถก็เสียอีกโชคดีมีคนใจบุญไปเห็น
ก็ช่วยซ่อมให้ให้ข้าวให้ปลากินนะฮะแล้วก็มีการนำเรื่องราวของเธอ
ไปโพสต์ลงโซเชียลจนมีคนรู้แล้วก็จนได้ความช่วยเหลือ
ส่วนบ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นบ้านของญาติให้อยู่ชั่วคราวช่วงของการกักตัวจากโควิด

มีปัญหาทางครอบครัว แล้วก็อย่างพ่อเด็กเขาทำร้ายมา
แล้วเขาก็ตีมาแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยประจำอะ
แล้วก็เลยพาลูกกลับมาที่บ้านเกิดดีกว่า
เพราะว่าจะได้สร้างอนาคตข้างหน้าลูกจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้
ที่อยู่ที่กินดีกว่านี้ เห็นไหมฮะตัว
ไหม้ไหม้จากแดดที่หนีมาส่วนหนึ่งก็คือโดนสามีทำร้ายร่างกายที่ชนบุรี
ก็เลยพาลูกหนีตายมาอยู่ที่เชียงรายดีกว่านะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะหางานทำต่อไปเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกสองคนนี้ให้ได้

ภาพที่เห็นคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ลงไปช่วยนะกำลังหารือกันว่าเดี๋ยวจะเอางบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ย
ไปช่วยสร้างบ้านเล็กให้สามแม่ลูกนี้เขาอยู่กันได้
แล้วให้ลูกสองคนนั้นมีโอกาสได้เรียนหนังสือต่อไปนะครับ